เกิดขึ้นสี่ทุ่มเมื่อคืนนี้นะครับ
และคนขับก็ไปนอนพักริมทางนะฮะ
อยู่เกิดเหตุเพลิงลุกไหม้
รถบรรทุกคันนี้เผาวอดเลยนะฮะ
คนขับบอกงงเหมือนกันกับสาเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ
นี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
ก็ต้องเร่งระดมน้ำในการฉีดดับเพลิงครั้งนี้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายสามสามหนึ่งเส้นคู่ขนาน
ห่างจากสี่แยกเนินโมกประมาณสองร้อยเมตร
ในพื้นที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชมบุรีนะครับ

โดยเฉพาะส่วนหัวของรถบรรทุก ยี่สิบสอง ล้อ
แล้วก็มีเสียงถังแก๊สระเบิดเป็นระยะระยะนะครับ

ต้องเร่งเข้าฉีดน้ำด้วยความระมัดระวังแล้วฮะ

เพื่อสกัดการลุกไหม้ไปยังส่วนที่เป็นถังก๊าซ

ผ่านไปประมาณ สามสิบ นาทีนะครับสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
เพลิงลุกไหม้ส่วนหัวของรถทั้งหมดเลยนะฮะ
นายพระเด็จการเหลาพรมอายุสี่สิบเก้าปี
เป็นคนขับรถพ่วงเปิดเผยแบบนี้ครับ
บอกว่าขับรถมาจากท่าเรือแหลมชะบัง
แวะเติมแก๊สอยู่ห่างจากที่เกิดเหตุเพียงแปดร้อยเมตร
หลังจากนั้นขับมาจอดรถเพื่อนอนพักครับ
ขณะที่กำลังนอนได้กลิ่นเหม็นเหมือนอะไรไหม้
แล้วก็มีกลุ่มควันพุ่งออกมาด้านหน้าปัดของรถนะฮะ
จึงรีบเปิดประตูออกมานะครับแล้วก็ปิดวาวแก๊สซะก่อน
ก่อนที่จะขึ้นไปเก็บทรัพย์สินที่มีค่าในรถ
เพราะตอนนั้นเพลิงมันยังไม่โหมเร็วขนาดนี้นะฮะ
แล้วก็ต้องรีบวิ่งหนีเอาตัวรอดออกมานะครับ
พอลงจากรถได้ไม่ถึงนาทีครับคุณ
ได้ยินเสียงระเบิดเลยดังขึ้นสองครั้ง
จึงรีบโทรแจ้งดับเพลิงและกู้ภัยมาช่วยนะฮะ

ทีนี้ฮะไม่ทันนะฮะไฟไหม้ส่วนหัวของรถไปจนหมด
รับว่าตั้งแต่ขับรถมาเนี่ย
ปีแล้วที่ผมขับรถมาเพิ่งจะเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ตอนตีสี่ตีห้าค่อยไปเขาชะกัน ตอนตอนไอ้ ตอนนอนเนี่ยไม่ติดแต่ทีนี้ผมร้อนผมก็เลยจะติดเครื่องติดเครื่องได้สักสองนาทีว่าจะปั๊มแอร์หน่อยที่ควันมันขึ้นครับ แล้วติดเครื่องไว้ไหม
บอกเกิดมาไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ฮะ

คือดีนะที่มันไม่ได้เกิดขึ้นในปั๊มแก๊ส

ส่วนสาเหตุเบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่า
อาจจะเกิดจากระบบไฟฟ้าภายในตัวรถมันลัดวงจรนะฮะ
แต่ก็ต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
เพลิงไหม้เพราะสาเหตุอะไรกันแน่นะครับ

กับรถใหญ่รถพ่วงยี่สิบสองล้อแบบนี้